เมียหลวงกำลังระอุกันเลยทีเดียวนะคะ
คุณผู้ชมตอนนี้เรากำลังพูดถึงกรณีของเพื่อนสนิท
เป้ยปานวาดที่ออกมาให้กำลังใจผ่านโลก

และล่าสุดค่ะหนึ่งในเพื่อนซี
ของคุณเป้ยปานวาดก็คือคุณเมพิชชนาธิ์ได้ออกมาอัปเดตอาการของคุณเป้ย
ยังนอนสมอยู่ในโรงพยาบาลแถมไม่ยอมกินข้าวด้วย
คุณเมย์เนี่ยประกาศว่าถ้ายังไม่กินข้าวอีกจะประจานทุกคนค่ะ
นะ ถ้ามึงเอาเนี่ย คนเนี้ย เดี๋ยวโอนให้เลยสิบล้าน
เดี๋ยวเลี้ยงอย่างดีเลย เอาให้สวยกว่าด้วย จริงๆ นะนะ นี่เขาสวย
ทำให้เพื่อนกินข้าวไม่ได้ จะประจานพวก ว่ามาทำให้เพื่อนร้องไห้
เพื่อนกูกำลังจะหลับทำให้เพื่อนร้องไห้แล้วข้าวไม่แดกแล้วลูกต้องแทะแขนตัวเอง
โอ้โหคุณคำพูดดุเดือดนิดนึงคือเป็นคำที่พูดกันกับเพื่อนฝูง
อนกันแต่ว่าล่าสุดในอินสตาแกรมก็มีการอัปเดตจากคุณเป้ยปานวาดนะคะ
โพสต์ภาพที่ตัวเองเนี่ยนอนอยู่แล้วก็มีการอันตราซาวน์ลูกน้อยในท้อง
ใช่ภาพนี้นะคะซึ่งก็มีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจ
ส่งหัวใจกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะคุณผู้ชม
คือตอนนี้อาการของคุณเป้ยหลักเลยก็คือ

ท้องแข็งใช่ไหมเกิดจากการที่เธอเครียดด้วยแหละดิ

แต่ให้ที่ฉันเดาก็น่าจะทานไม่ลงอะคุณ
คนที่เจอกับภาวะความเครียดแบบนี้มันเป็นธรรมดาของคนที่จะทานอะไรไม่ลง
อีกอย่างหนึ่งเดือนหน้าคุณเป้ยจะคลอดแล้ว
นี่ถือว่าเป็นท้องแก่เลยนะคุณผู้ชม

แล้วก็มีเพื่อนในวงการบันเทิงเข้ามาให้กำลังใจนะคะ
เดินทางสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนมาให้กำลังใจ
ว่าจะเป็นกระแตสุพักษรเมพิชชนาธิ์
คือหลายคนก็พยายามที่จะเดินทางไปให้กำลังใจ

แต่ก็เข้าใจนะอย่างน้อยก็มีเพื่อนอยู่ข้างที่คอยให้กำลังใจ
แล้วก็เพื่อนนี่แหละที่จะเป็นกำลังใจสำคัญที่สุดนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่เป้ยด้วยก็แล้วกันเนาะ